ข่าวแรกเราลงไปที่แหมจะบอกว่าจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็
ก็ใกล้เคียงแหละเพราะว่าเป็นรอยต่อของจังหวัดสงขลา

เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงต้องปฏิบัติการปิดล้อม
จับกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบนะครับมีการยิงประทะกัน
เจ้าหน้าที่ต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด
นี่ผู้นำศาสนา มาแบบนี้แส ดง ว่า ปฏิบัติตามขั้นตอน Ah, lagi lagi lagi
จากเบาไปหานักแล้วนะฮะเจรจาแล้ว

ตำรวจทหารช่วยกันเกลี้ยกล่อมครับให้หนึ่งในกลุ่มผู้ต้องหา
ที่มีหมายจับในคดีก่อความไม่สงบมอบตัวซะเถอะ
นะครับการเจรจาครั้งนี้มีมาตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา

กำลังเจ้าหน้าที่สามฝ่ายเข้าปิดล้อมในบ้านหลังหนึ่งนะครับ
ที่บ้านโคกเค็ดหมู่หก ตำบลบ้านนาอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา
หลังจากได้รับรายงานว่ามีกลุ่มแนวร่วมระดับปฏิบัติการ

ขณะเดียวกันนะครับเจ้าหน้าที่กระจายกำลัง
แล้วก็ป้องกันประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้อง
ให้ออกจากรัศมีจุดที่ปิดล้อม
เชิญผู้นำศาสนามาผู้นำชุมชนมา
เกลี้ยกล่อมแต่ไม่เป็นผลครับ
กลุ่มคนร้ายพยายามยิงฝ่าวงล้อมจะเปิดทางหนีแน่นอนครับ

หลังจากเหตุการณ์สงบลงนะครับ
เจ้าหน้าที่พบร่างผู้เสียชีวิตตามหมายจับ

นายศรัทธาอาแวร์เขาเป็นชาวอำเภอจนะจังหวัดสงขลา
มีหมายจับปวิอาญาเก้าหมาย
นายสุรินการเสงชาวอำเภอสบาย้อยจังหวัดสงขลา
มีหมายจับปวิอาญาหกหมาย
และนายอดีนันดอล้อ

เจ้าหน้าที่พบปืนสามกระบอกประกอบด้วย

ท่านผู้ประชาการกองพลฐานราบที่ห้า

ในฐานะที่ท่านเป็นผู้บัญชาการหน่วยเฉพาะกิจ

ได้รับการประสานงานจากการข่าว
จากตำรวจและหน่วยทหารจังหวัดปัตตานี
ทำให้ทราบว่ากลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ
ใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นแหล่งกบดานครับ

กรมทหารพรานที่สี่สิบสามและก็ตำรวจของตำรวจภูธรนะครับก็ได้มีการพัฒนาข้อมูลข่าวสารและก็ ติดตามเป้าหมายนี้มา

เพื่อประเมินสถานการณ์ต่อไป
หลังจากมีรายงานว่าพบคนร้ายอีกหนึ่งคน
และอยู่ระหว่างการเจรจาเกลี้ยกล่อม
อย่างไรก็ตามเหตุการณ์นี้โฆษกกอรมนภาคสี่ส่วนหน้า
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่ากลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่
อยู่ใกล้สถานที่สำคัญทางศาสนาใช้เป็นแหล่งกบดาน
ซึ่งเจ้าหน้าที่ไม่ต้องการใช้ความรุนแรง
แต่เมื่อคนร้ายเปิดฉากยิงใส่จึงจำเป็นต้องตอบโต้ครับ